สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ครับเราพูดคุยกันเรื่องของเงื่อนไขในการเข้ารอบสำหรับบอลหญิงทีมชาติไทยรอบสิบหกทีม
ตอนนี้นะครับแน่นอนอันดับสามที่ดีที่สุดคือเป้าหมายของทีมสาวไทยแต่ว่ามันต้องผ่านหลายด่านเหลือเกินครับ
แต่ย้อนไปดูกันหน่อยสำหรับเรื่องของประตูที่กาญจนาสังเงินทำได้ครับมันยังอยู่ในใจพวกเรานะครับ
ใจของคนไทยที่บอกโอ้โหทีมหญิงไทยนี่สู้จริงแล้วก็สามารถทำประตูสุดสวยได้ด้วย
ก็เราแพ้ไปนะครับเกมเมื่อวานครับแพ้อดีตรองแชมป์โลกอย่างสวีเดนซึ่งเป็นดีกรีแชมป์ยุโรปด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นทีมท็อปเทนของโลกเราแพ้หนึ่งต่อห้าแต่กาญจนาสังเงินนะครับ
มายิงสกอร์แรกให้กับทัพชาบาแก้วในเวิลด์ครับครั้งนี้เธอบอกว่าเป็นประตูที่สวยที่สุดในชีวิตนะครับ
ธนีการก็คือน้องสาวของธีรสินแดงดาพี่ชายอย่างมุ้ยธีรสินเนี่ย
ก็เตือนนะครับเตือนใหม่ธนีการเหมือนกันบอกว่ามาเล่นบอลโลกต้องระวังเรื่องของการฟาวล์
แต่สุดท้ายเธอก็มาโดนใบเหลืองนัดที่สองติดต่อกันในเกมเมื่อวาน
ทำให้พลาดในการลงสนามช่วยทีมในเกมชี้ชะตาที่จะพบกับชิลี
ซึ่งขาดเธอไปก็ถือว่ามีส่วนสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเธอเป็นคนผ่านบอลได้ดีครับ
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีม
ก็บอกว่าลูกยิงของกาญจนาเนี่ยถือเป็นการปลดล็อกความกดดันนะครับ
เพราะว่ามันเป็นลูกที่ทีมชาติไทยยิงประตูทีมที่มีอันดับโลกเหนือกว่าได้ในรอบสุดท้าย
มันจะสร้างความมั่นใจมากมายนะครับส่วนเกมกับชิลีจะทำอย่างเต็มที่
ไม่ว่าจะผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมหรือเปล่าครับ
ก็ตอนนี้ก็รอวันที่ ยี่สิบ เล่นกับชิลีนะคะ
ก็อะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะคะ พวกเราทำให้ดีที่สุดนะคะ
แต่ที่เสียดายก็คือว่าธนิการแดงดาโดนสองเหลือง
เล่นไม่ได้ในแมตช์หน้านะคะ แต่แป้งก็เชื่อว่าเราก็จะผ่านไปให้ได้นะคะ
คราวนี้ไปดูโอกาสครับในการเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของทีมชาติไทย
ลุ้นสามต่อนะครับตอนนี้โควต้าของเราคือต้องลุ้นอันดับสามที่ดีที่สุด
เป็นทีมที่สี่คือทั้งหมดมีหกกลุ่ม
เขาจะเอาแชมป์กลุ่มเนี่ยเข้าไปแล้วหกทีมนะครับแล้วก็เอ่อ
แชมป์กับรองแชมป์กลุ่มเข้าไปหกทีมแล้วก็จะมีอันดับสามที่ดีที่สุดนะครับ
ทีมที่สี่ซึ่งเราเนี่ยมีโอกาสลุ้นเป็นโคต้าสุดท้ายเลยจากทั้งหมดหกกลุ่มเนี่ยครับ
วันที่สิบเก้ามิถุนายนเงื่อนไขแรกครับ ลุ้นให้กลุ่มดี
ก็คือคู่ระหว่างอาเจนติน่านะครับกับสก๊อตแลนด์เนี่ยให้อาเจนเสมอกับสก๊อตแลนด์
เพื่อที่อาเจนจะได้มีแค่สองคะแนนจากนั้นถ้าผ่านเงื่อนไขนี้ไปได้ครับ
วันที่ยี่สิบมิถุนายนมาลุ้นต่อครับลุ้นในกลุ่มอี
ให้แคเมอรูนเสมอกับนิวซีแลนด์ครับซึ่งคู่นี้จะแข่งก่อนไทยเจอกับชิลีครับ
ลุ้นได้เพื่อที่อันดับสามกลุ่มนี้จะได้มีคะแนนไม่ถึงสามแต้ม
ซึ่งตอนนี้ไทยเนี่ยเสียเปรียบนะครับเสียเปรียบกลุ่มนี้อยู่เพราะว่าลูกได้เสียของเราเนี่ย
ติดลบอยู่ที่ลบสิบเจ็ดประตูนะครับเราโดนเกมเดียวกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยโดนไปสิบสามลูกแล้วนะครับ
จากนั้นครับถ้าผ่านสองเงื่อนไขนี้ได้วันที่ยี่สิบมิถุนายนครับ
ถึงจะต้องพึ่งตัวเองครับหากว่าเข้าเงื่อนไขข้อหนึ่งข้อสองผ่านมาปุ๊บ
เกมในกลุ่มเอฟนัดสุดท้ายไทยต้องชนะชิลีเท่านั้นแต่ว่าเล่นชนะ
สกอร์เท่าไหร่ก็ได้ครับถ้าเงื่อนไขสองข้อแรกนั้นมันมาเป็นใจให้เรา
เราก็จะเข้ารอบสิบหกทีมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่า
เงื่อนไขข้อหนึ่งก็คืออาเจนติน่าแล้วก็ข้อสองคือแคเมอรูนนะ

ถ้าเกิดมีผลการชนะขึ้นมาไทยจะหมดลุ้นในการเข้ารอบทันที
แม้ว่านัดสุดท้ายจะชนะชิลีก็ตามดังนั้นคงต้องลุ้นเชียร์นะครับ
ให้สองข้อแรกเนี่ยผลการแข่งขันเป็นอย่างที่ผมบอกไป
ไทยจะได้ลุ้นในการเข้ารอบครับ ก็เน้นย้ำโปรแกรมของทีมหญิงไทย
นัดสุดท้ายของรอบแรกครับวันพฤหัสที่ยี่สิบมิถุนายนครับ
ชิลี ในช่วงเวลาตีสองก็ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน